จับภาพลักษณะเป็นเหมือนเงาปริศนา

แล้วเงาที่ว่าคืออะไรไปดูค่ะ

มันแวบอยู่แถวมอเตอร์ไซค์

เดินไปแล้วก็เดินกลับอยู่แถวนั้นแบบ

ทำไปเล่นทำไปเล่นดูข้างล่างดูข้างล่างดูตรง

มันเหมือนขากำลังสับสับ

เหตุการณ์นี้นะคะภาพกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังหนึ่งจับเอาไว้

มันก็หาคำตอบไม่เคยได้
ว่าไอ้เงาที่เห็นแว๊บจากกล้องวงจร

ดูทีไรมันก็เหมือนคน
คือพูดตรงนะว่าเงาอันนี้เหมือนคนมาก

เดินมาเดินมาเดินไปแถวรถมอเตอร์ไซค์

หรืออาจจะเป็น
คนที่เดินทะลุเขาเรียกอะไร

คือมันสะท้อนไฟมาได้มันเกิดขึ้นได้หมดเลยนะคุณ

คือบางคนก็อาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็น
สิ่งลี้ลับเป็นพลังงานบางอย่าง

ก็เป็นได้อันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อ

ไม่ได้มาให้แบบโอ้อันนี้เรื่องผีไม่ใช่

บ้านเป็นกระจกไหม มันอาจจะเป็น อืม

สะท้อนไฟออกมาด้านนอกแล้วกล้อง

ก็เป็นไปได้ เป็นความเชื่อส่วนบุค
คลใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ